สำหรับพิธีกรสาวมากความสามารถการะแมจ้า

เออแต่เคมีอาจจะเข้ากันเฉยหรือเปล่านะ
เขาบอกว่าไม่ได้เดินทางตามหารักแท้แต่อย่างใดนะคะคุณผู้ชม
จริงแล้วเขาเชื่อว่าคนคิดดีทำดี
เดี๋ยวก็มีคนดีเข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอนนะจ๊ะ
ซึ่งต้องบอกเลยว่าเธอเป็นสาวโสดที่สตรองสุดเลย
สำหรับกาละแมพัชรศรีนะคะล่าสุด
เจ้าตัวมีโอกาสไปท่องเที่ยวแดนมังกรแล้วเพิ่งกลับมา

แล้วก็หาแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต
ซึ่งต่อจากนี้ก็จะหาทริปเที่ยวทั้งในแล้วก็ต่างประเทศให้ตัวเองทุกเดือนเลย

ไม่ใช่ส่วนที่ถูกแซวว่าที่เปิดหูเปิดตาเที่ยวเนี่ย
ถือโอกาสตามหาหัวใจหรือเปล่า
จะมีคุณแม่สุนารีเป็นไอดอลหรือเปล่า

มีความสุขที่ใช้ชีวิตโสดแบบนี้
แต่ก็ยอมรับว่ามุมมองความรักเนี่ยเปลี่ยนไปจากเดิมเหมือนกันนะคะ
ที่คิดว่าผู้ชายดีมันหายาก

ไม่ใช่ มีผู้ชายดีก็มี
เขาบอกว่าจริงแล้วตอนนี้ก็เริ่มเปิดใจ

แล้วเดี๋ยวก็จะมีคนที่เหมาะสมกับเธอเข้ามาสักวันหนึ่งนั่นแหละจ้า
แมนเนี่ยเป็นคนต้องจัดสมดุลในชีวิตแล้วค่ะ

ที่เราใช้ชีวิตนี้มาตลอดก็คือทำงานก็ทำค่ะ

ไปได้ใช้ชีวิตไปเจอสิ่งแปลกใหม่
ตามหาแรงบันดาลใจไม่ได้เขียนหนังสือแต่เป็นหาเรื่อง
คือเวลาไปถ้าสมมุติจะได้นะ

จะได้มิตรภาพค่ะและความสนุกสนาน

คุณก็ใช้ชีวิตของคุณคุณมีความสุขของคุณนะคะ
เวลาเราดีสิ่งดีมันก็จะเข้ามาเอง

ช่วงนี้ไม่แวบไม่วบไม่อะไรทั้งสิ้นเลย
เราก็ต้องคู่ควรกับคนที่แบบดีรักเรา
แล้วก็เป็นคนที่เขามีศีลเสมอกัน
เปลี่ยนไปเมื่อก่อนอาจจะคิดว่าผู้ชายเร็วกว่าหมานะคะ

ตอนนี้ค่ะคิดว่าผู้ชายดีที่เหมาะกับเรานั้นมีอยู่จริง

เราต้องเชื่อในแบบนั้นแล้วสิ่งแบบนั้นจะเข้ามาหาเรา
เราต้องเชื่อว่ามันมีคนดีอยู่จริง

ไม่ต้องวิ่งตามหรอกความรักเนี่ยเดี๋ยวมันวิ่งหนีนะ

แฟนสาวเอออดีตแฟนของคุณพีเคนั่นแหละ
แล้วก็มีรูปคู่กับโยเกิร์ตออกมา
นี่แหละจ้ะมีขั้นกลางด้วยคุณกะละแมอย่างที่เห็นไป
ซึ่งเธอก็บอกว่าเป็นความมโนของชาวเน็ตนะจ๊ะ
แล้วก็บอกด้วยความหวังดีว่าเออนำจินตนาการพวกนี้มาทำเป็นบทละครไหม

คือเราว่านะพวกอะไรเหล่านี้เป็นพวกแบบ
คิดเอาเองความจริงแล้วมีพล็อตเรื่องในหัว
ฉันอยากให้ทุกคนที่มีเรื่องพล็อตเรื่องอะไรอย่างนี้

เพราะคุณรู้ไหมว่าตอนนี้คนเขียนบทละครขาดมาก
เขียนบทหนังอะไรอย่างนี้ให้มันสร้างสรรค์เป็น
แบบสิ่งที่เป็นผลงานแล้วได้ตังค์กับตัวคุณเอง

เพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระทั้งสิ้น
อย่าเก็บความสามารถแค่การมโนค่ะ

ความมโนไม่ใช่ความสามารถพิเศษ ไม่ใช่ ไม่ใช่เหรอ

หลายคนมาสังเกตว่าแหมคุณกะละแมนเดี๋ยวนี้หุ่นดี
กินคลีนออกกำลังกาย

ปากก็แซ่บปากก็ดี
หมายถึงว่าคำพูดคำจาเขาเก่ง
ดิฉันชอบฝีมือการเป็นพิธีกรของเขาดิฉันชื่นชมเขามากเลย ใช่แล้ว